ก่อนจะไปส่องตัวเลขพาคุณไปเจอเรื่องราวดีนะคะ
สองมือพนมไปทำบุญกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไปกับหมอลำซิ่งราชินีรถแห่ใบปอรัตยา
นี่นะคะสวยจริงมาในลุคเข้าวัดทำบุญก็สวยเก๋ดีเหมือนกัน
เธอขอถือเลิกงามยามดีสิบเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ
เดินทางไปไหว้พระขอพรที่วัดแม่ย่าซอมอำเภอคลองหาดสะแก้ว
ที่แห่งนี้เขาบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ราชินีรถแห่คนนี้
ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากคุณผู้ชมนะคะ
น้องใบปอเนี่ยเล่าเรื่องราวเหลือเชื่อให้แฟนคลับฟังด้วย
บอกว่าช่วงที่อยู่ที่วัดนี่นะฝนมาจากไหนก็ไม่รู้ตกตลอดเลย
แล้วตกหนักซะด้วยคุณดูสิในใจตอนนั้นน้องบอกว่าคิดแล้ว
ไหว้ไม่ถ้วยวัดแน่เลยของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเพียบ
แต่ก็ขอมุ่งตรงไปไหว้องค์พระพิคเนตก่อนเลย
ตอนที่ไหว้ท่านตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะฮะ
ฝนที่มันตกหนักเนี่ยกลายเป็นแบบเบา

เย็นเหมือนกับน้ำมนต์ปะพรมลงมาน้องใบปอบอกแบบนั้น
แล้วพอตอนไปไหว้องค์พญานาคไปถึงองค์พญานาค

ฝนหยุด หยุดไปเลย เฮ้ย
เธอก็เลยบอกว่าสบายใจแล้วพอฝนหยุดอากาศเป็นใจ
เดินไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดครบทุกจุดค่ะ

รวมไปถึงน้องเพิ่งทำเพลงใหม่
นะกำลังจะปล่อยแล้วแหละอยากให้ทุกคนชื่นชอบเลย
ที่สำคัญขอให้เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย
ล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงค่ะ

เรื่องราวของตัวเลขที่คุณขวัญรอคอยอยู่

ใบปอจุดทูปมาแต่ว่าน่าเสียดาย

แต่บอกเลยว่าไม่มีรูปเลขทูป
แต่เลขเนี่ยหนูจำในเมมโมรี่มาแล้วคุณขา
ฟังดีสามเจ็ดเก้าพี่น้องจ๋าจำมาแม่นเลย
ขอให้ปังหมานตามที่หวัง

ไปกันต่อค่ะยังอยู่กันที่อีสานเหมือนเดิม
ข่าวนี้ไปกันที่บึงกาลนะคะ
ตามนี้ไปเลยพี่สาววรรณสาทองวิเศษ

พร้อมด้วยอาจารย์วินไทยนักโหราศาสตร์ชื่อดัง
เดินทางไปทำพิธีไหว้ขอพรให้ปีนี้

ตามความเชื่อกล่าวขานกันมาบอกว่า
ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตปีนี้

ปู่อือลือนาคาราชที่บึงโขงหลงค่ะ

ล่องเรือไปขอพรพญานาคที่
สดือแม่น้ำโขงงานนี้

ตั้งโต๊ะถวายของมงคลให้กับปู่อือลือ

อันนี้มีภาพให้ด้วยเป็นเลขทงเลขทูบนะฮะ
แล้วก็เลขที่ได้ก็คือ
อยู่ใน memory เหมือนกัน ภาพไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆ ถ้าใครตาดี
อาจจะเห็นก็ได้ ใช่ค่ะ แล้วก่อนที่จะยกคณะกันล่องเรือ
ขอพรพญานาคไปกันต่อสดือแม่น้ำโขงค่ะ
พอไปถึงตรงนั้นคุณดูดีนะพี่สาบอกว่างงมาก
งงจริงไม่พลาดมีของฝากแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐด้วย
ไปดูกันค่ะว่าเจออะไรมา
วันนี้นะคะมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่มีตัวเลขมาฝากไทยรัฐก็ยังไงอยู่เนาะก็ไม่บอกหรอก
กันดูเอง เต็มคาราเบล
สี่เจ็ดศูนย์ เลขมันเยอะมาก
คุณผู้ชมดูกันละกันหกห้าเจ็ดศูนย์
หรือจะเป็นเก้าห้าสามหนึ่งเจ็ดสองสามก็มีเหมือนกัน
นี่คุณพลอยพูดเลขผิดอีกแล้ว
งวดที่แล้วคุณผู้ชมอยากจะเมาส์ คุณพลอยพูดเลขผิดแบบเนี้ย

แล้วคุณพลอยไปซื้อถูกใช่ก็คือซื้อเลขที่ตัวเองพูดผิดนั่นแหละ
แล้วเชอรี่ก็ทักแล้วนะว่าพูดผิดไงเราก็ฝังใจ

งั้นเพราะฉะนั้นจำว่าเลขที่คุณพลอยพูดผิดเมื่อกี้คุณพลอยพูดเลขอะไร หกสี่เจ็ด
เดี๋ยว เลขสีดำสีเขียวอาจจะไม่ออก แต่นี่คือหกห้าเจ็ดศูนย์
เลขสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าอาจจะ เอ้ยอุ้ยเลินขวัญตาดีมากอะ
ตอนนี้ตาลายหมดแล้วหาเลขไม่เจอตอนนี้ คือมีตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าบอกเลย
ขอบคุณท่าเรือแม่ติ๋ม แคปหน้าจอไว้ละกัน ค่ะ